ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้กระทรวงมหาดไทยเพิ่งประชุมกันใช่ไหม

ปืนมันหาง่ายจริงนะประเทศไทยเนี่ย มีมาก
ล่าสุดที่จังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถส่งน้ำ ค่ะ
ถูกยิงบาดเจ็บคู่กรณีเนี่ยขับกระบะสีดำมาประกบ
แล้วหาว่าเขาขับรถปาดหน้า แค่นี้ควักปืนมายิงกันนะฮะ อืม
ยิงเขาเจ็บนะฮะแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ชาวลิศนี่เป็นพนักงานขับรถส่งน้ำดื่มนะครับของบริษัทแห่งหนึ่ง
ก็ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมนะครับกระสุนเข้าต้นขาขวาหนึ่งนัด
แล้วก็นี่ฮะ ที่ถูกยิงเข้าไปนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเป็นบริเวณท้ายตลาดนัดซอยสิบสามตะบนมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนานะครับ
ชาวลิศคนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขามีปากเสียงกับผู้ก่อเหตุที่ขับรถกระบะสีดำ
ที่สี่แยกไฟแดงแยกซอยสิบอ่า
คู่กรณีเนี่ยลงจากรถมาต่อว่าเขาขณะจอดติดไฟแดง
บอกขับรถปาดหน้าเขาทำไม นี่นะฮะ
พอไฟเขียวชาวลิตบอกผมก็เลี้ยวรถเข้าซอยทางลัด
เพื่อจะมาที่ตลาดโดยมีเพื่อนสองคนที่มาด้วยเนี่ยลงจากรถไปซื้อของ
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายห้าคนขับรถมาจอดนะฮะ
เอาหน้ารถมาชนกับหน้ารถผมนะ
แล้วลงมามาชกต่อยกับผมแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยสู้ไม่ได้
ชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้วก็ยิงใส่ผมอีกสองนัด
กระสุนเข้าต้นขาด้านขวาหนึ่งนัดแล้วพวกนี้ก็พากันขับรถหลบหนีไป
วันนี้ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่นะฮะแกะรอยจากกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็พาตัวคนเจ็บเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุด้วยแต่ไม่ได้ให้ลงมาจากรถนะฮะ
อาจจะเจ็บขาอยู่ด้วยอะไรด้วยนะครับนี่ก็เลยให้ชี้จุดตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมแล้วก็หาเบาะแสเพิ่มเติม นะ
คือทางชาวลิตเองเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
พี่ชาวลิตคะเมื่อคืนนี้มีการขับรถปาดหน้ากันไหมอะ อ๋อ

ขับรถปาดหน้ากันไหม
เราลงพื้นที่ไปนะครับได้กล้องวงจรปิดที่แยกไฟแดงนะครับ
ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานี่คุณวิมลวันธรรมพักดีนะฮะ
ตอนเกิดเหตุนะครับ ก็จะเห็นช่วงรถของคนเจ็บนะฮะ
ที่ขับผ่านไปแยกไฟแดงตรงนี้นะฮะ
เพราะเขาบอกเขาเลี้ยวเข้าตลาดนะฮะ
ก่อนที่คนก่อเหตุจะขับตามมาก่อเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นลานโล่งหลังตลาดนัดนะฮะ
จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาทยอยตั้งร้านกัน
พ่อค้าแม่ค้าหลายคนบอกว่าตอนเกิดเหตุเป็นช่วงเริ่มเก็บของแล้วนะครับ

บางคนก็ไม่รู้หรอกว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น
เพราะเป็นช่วงเก็บข้าวเก็บของชุลมุนวุ่นวาย
มีคนที่เห็นคนเจ็บถูกรุมทำร้ายอยู่คนหนึ่งนะฮะคุณแตงโมนะครับ
บอกคู่กรณีเนี่ยมาห้าคนแต่เหมือนกับสู้คน

ได้ยินเสียงปืนนัดแรกคือการยิงขึ้นฟ้า

เลยไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์อะไรมากนักนะครับ

ที่มันมีเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้เกิดขึ้น

เพราะมันยังมีข่าวเรื่องสยามพลากรอยู่ใช่ไหม
ยังกลัวว่าคนก่อเหตุเนี่ยจะมาไล่ยิงในตลาดอะไรต่อหรือเปล่า
นี่ฮะก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือหยิบกระเป๋าสตางค์

ว่าคนตีกันไม่นานมีเสียงปืน
นะ เลยต้องรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดกันก่อน
ได้ยินเสียงปืนก่อนนัดแรกแล้วก็เราก็เลยหันไปไปดู
เราก็เห็นคนตะลุมบอลกันเรากลัวเด็กโดนลูกหลงเนอ
เราก็เลยแบบเอาเด็กลงแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่หนูหันไปเห็นน่ะเขาเขาไอ้นี่แล้วเขายิงแล้วเพราะว่าที่หนูหันหนูหันตามเสียงดังไงคะ
เราก็เลยแบบพาเด็กไปแอบหลังตู้อย่างนี้ไงคะเรากลัวเด็กโดนลูกหลง พอขับรถไปดู
พวกคนที่ก่อเหตุนะพี่ เขาก็เริ่มถอยแล้ว

เรื่องรถเรื่องอะไรผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร
เพราะช่วงนั้นผมโฟกัสที่ที่คนเจ็บเขาเล่าว่าคนที่ลงมาทำร้ายเขาเนี่ย
พูดประมาณว่าเขาขับรถไล่ไล่ปาดกันอ่า
พอเปิดกระจกลงก็น่าจะประมาณว่าคุยกันประมาณนั้น

เขาก็บอกเขามาจอด รอลูกน้องเนี่ยซื้อของประมาณห้านาทีครับ

ไม่น่ามันมีเรื่องกันในตลาดแล้วลูกค้านะครับ
ลูกค้าก็ไม่ค่อยอยากจะเดินแล้วทีนี้
มันกระทบพ่อค้าแม่ค้าทุกคนแหละครับทุกร้านนะครับทีนี้ครับ
ใช่ครับเด็กด้วยลูกผมก็เล็กทั้งนั้นเลย

พันธุ์ตำรวจเอกอาเดียวท้วมละมูลภูมิกับการสพนิคมพัฒนาบอกว่า
ได้สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานแล้วนะครับ
เพราะว่าผู้เสียหายตอนนี้ยังให้การสับสนด้วยเกี่ยวกับรถของคนก่อเหตุ
เบื้องต้นปมก่อเหตุก็คือเรื่องการขับรถปาดหน้ากันนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าผู้ก่อเหตุก็ตั้งใจจะยิงใส่ขานั่นแหละนะฮะ
เชื่อว่าจะจับกลุ่มได้นะฮะเพราะว่า ร่องรอยก็ไม่น่าจะหายากมากนักนะครับ